คุณผู้ชมมีชายหญิงคู่หนึ่งเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไป

บาดเจ็บคำถามคือมันลอยมาได้ยังไง

ใช่ไหมเนี่ยใครจะคิดว่าขี่รถไปแล้วมันจะลอยมาฟาดอย่างเงี้ย
ไม่มันมันมันคือคือไม่อยากใช้คำว่าคือมันเหมือนมันปลิวแล้วมันพัด
จังหวะนั้นฝนกำลังจะตกคุณแล้วลมพายุพัดมาพอดี
มันก็หอบแท่งเบรีเออร์เนี่ยลอยมาสะบัดแล้วมาโดน
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ที่คุมงานก่อสร้าง
ไม่เอาน้ำไปใส่ให้มันหนัก
ใช่มันต้องมีการถ่วงน้ำหนักกันเอาไว้ ถูกต้อง
ปกติไอ้ barrier อันนี้มันเป็นพลาสติกใช่ไหม ต้องเอาน้ำใส่เพื่อให้มันหนัก ใช่ค่ะ
แล้วมันตั้งอยู่ได้โดยที่มันไม่ขยับ
แต่ประเด็นคือไม่ได้เอาน้ำใส่มันก็เลยเบา
จังหวะที่ลมพัดมันก็เลยหอบไปกระแทกกับผู้หญิงผู้ชาย

คำถามเหมือนที่คนในคลิปถามว่าใครจะรับผิดชอบ
นั่นน่ะสิ ค่ะ เพราะเขาบาดเจ็บ นะฮะ คันที่สามารถจับภาพได้
เป็นกล้องหน้ารถแท็กซี่เห็นจังหวะชัดเจนว่าไอ้แท่งเบรีเออร์สีส้มลอย
หมุนกระแทกเข้าไปไปโดนกับรถจักรยานยนต์ล้มเลย
ทั้งคนขี่ทั้งคนซ้อนกระเด็นลงไปที่พื้นครับ
มีจังหวะมีคนลุกขึ้นมาได้หนึ่งคนเพราะว่าก็ด้วยความที่ตกใจ
เพราะว่ารถข้างหลังมีเกรงว่าเดี๋ยวจะทับเข้าไปอีก
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนชายพฤกษ์ขาเข้าตรงข้ามกับเทศบาลตำบลบางพลับ
ปากเกร็ดนนทบุรีช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์คันนี้
นี่สีน้ำเงินคันนี้นะทะเบียนห้ากไก่วแหวนสี่หนึ่งศูนย์สี่กรุงเทพ
พลเมืองดีต้องจอดรถช่วยเหลือกัน
เพราะว่าคนขี่คือนายพรเทพอายุ๒๕
แล้วคนซ้อนคือนางสาวรัดดาวันอายุ๒๑

กู้ภัยต้องรีบลงพื้นที่ไปช่วยเหลือปฐมพยาบาล

พรเทพคนขี่บอกว่าผมก็ขี่มา
แต่จังหวะที่ผมขี่กำลังจะผ่านตรงนี้ลมแรงมาก
ลมแรงมากเหมือนฝนใกล้ตกเมื่อวานตอนเย็น
จู่ไอ้แบรีเออร์มันก็หมุนมาเลยกระแทกเลย

ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดูฝั่งซ้ายของถนนเนี่ย
มันมีแนวทางการก่อสร้างอยู่เห็นไหมใช่ใช่

มีป้ายบอกอ่ามีปงมีป้ายมีทงมีท่ออะไรแบบเนี้ยนะฮะ
แล้วไอ้แท่งอันนี้มันก็วางอยู่
แต่เขาก็สงสัยว่าแล้วมันจะปิวมาได้ยังไง

คือก่อนหน้านี้เหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้ว

ก็คือเอาแท่งเบรีเออร์พลาสติกนี้ไปวางเอาไว้
ป้องกันหลุมตรงท่อระบายน้ำ

ทำให้รถเนี่ยเขามองไม่เห็นแล้วก็ตกไปเสียหายไปหลายคัน
ขอถามเหมือนเดิมว่าใครจะรับผิดชอบแล้วทำไม
คนงานหรือว่าเจ้าที่ไม่เอาอุปกรณ์หรือว่าน้ำไปใส่ให้มันหนัก
เพื่อถ่วงเอาไว้ทำไมถึงปล่อยให้มันแบบเบา
แล้วก็สุดท้ายลมก็พัดมากระแทกแบบนี้
ใครที่เป็นผู้รับเหมาต่างหรือว่าหน่วยงานไหน
รับผิดชอบก็ช่วยไปดูแลคนเจ็บด้วยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โอ้ยน่ากลัวมากเลยนะ คืออยู่ดีๆไม่ว่าดีเนอะเราก็ต้องมาเจออะไรแบบนี้ นั่นน่ะสิครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ฉันไม่ได้เห็นแค่อันที่ปลิวไปโดนผู้เสียหายนะคนเจ็บอะ
มันมีอันก่อนหน้ามันวางล้มกระเท่เล่อยู่ถ้ามันมีน้ำมันจะล้มอย่างนั้นป่ะ

ต้องออกมาชี้แจงแล้วนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าจะเป็นเนี่ยกลุ่มคนงานก่อสร้างทั้งหลายเนาะนะคะครับ